ยาเสพติดเนี่ยมันทำร้ายชีวิตคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเสมอ

ผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องการจะขอกุญแจจากพ่อเป็นกุญแจยุงข้าว
อาศัยตอนพ่อเผลอเอาค้อนทุบหัวพ่อจนตายขาบ้านคุณผู้ชมครับ
ตัวเองแท้เนี่ยนะคะ ถูกต้องฮะไปดูเหตุการณ์นี้มันเกิดสองทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับในพื้นที่จังหวัดกาลสินตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์มีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในหมู่บ้านหนองอีบุตรหมู่หนึ่ง
ตำบลหนองอีบุตรอำเภอห้วยพึ่งที่กรสินครับนะฮะไปพบศพชายอายุเจ็ดสิบห้าปี
ชื่อว่านายสวัสดิ์นะฮะเป็นนามสมมุตินอนเสียชีวิตอยู่หน้ายุ้งข้าว
ภายในบ้านของตัวเองสภาพศพเนี่ยนะถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะ
เป็นแผลชะกันมีรอยยุบนะฮะแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ๑วันหรือว่า๒๔ชั่วโมงก่อนที่จะมีคนไปเจอศพนะครับ
ใกล้กันไปเจอค้อนตอกตะปูเปื้อนเลือดแล้วก็ท่อนไม้ตกอยู่
คาดว่าคนร้ายใช้ค้อนในการก่อเหตุทุบศีรษะเข้าไป
แล้วก็ต้องเก็บอันนี้ไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามนะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครหรอกครับลูกชายของผู้ตาย
ชื่อว่านายอัครเดชนะฮะอันนี้ก็เป็นนามสมมุติเช่นเดียวกัน
อายุสี่สิบสี่ปีหลังก่อเหตุเนี่ย
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้เพราะเขาไปซ่อนอยู่ที่หลังบ้าน
นะฮะในหมู่บ้านหนองอีบุตรนะฮะเป็นบ้านของชาวบ้านเนี่ย
คนนี้ที่เบอร์หน้าเอาไว้นะครับตำรวจควบคุมตัวมา
มาสอบปากคำนะเขาบอกว่าช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาหาพ่อนะฮะที่บ้านพักท้ายหมู่บ้าน
แล้วบอกพ่อผมขอกุญแจยุ้งข้าวหน่อยเดี๋ยวจะเปิดเอาข้าวเปลือกไปขาย
แต่พ่อไม่ยอมให้ก็มีปากเสียงกันเพราะรู้ว่าลูกจะเอาเงินไปทำอะไร
นะฮะหลังจากนั้นฝ่ายลูกเนี่ยอาศัยจังหวะที่พ่อเผลอเอาค้อนตอกตำปูกับท่อนไม้ทุบตีที่หัวพ่อหลายต่อหลายครั้ง
พ่อล้มลงแน่นิ่งไปต่อหน้าที่บริเวณหน้ายุงข้าวแล้วก็เอากุญแจจากพ่อไปได้
ไปเปิดยุงข้าวเอาข้าวเปลือกไปขายสองครั้งแต่ตอนนั้นพ่อเสียชีวิตแล้วนะ
พ่อนอนเสียชีวิตอยู่หน้ายุ้งข้าวแต่เขาเอาข้าวไปขาย
แล้วได้เงินไปซื้อยาบ้ามาเสพนะฮะแล้วหลังจากนั้นหลานสาวของผู้ตายมาเจอ
จ้างมีชามสามใบผมก็นอนผมได้ดูด
หรี่แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ ใช่เลยครับมาไม้ยาว อยู่ไหนนอนที่ไหน อ๋อนอนไม้ยาวแล้ว
ต่อกันเนี่ยนอนเสร็จแล้ว ผมดูดบุหรี่สองมวนผมก็เข้าบ้านเลยครับ อ่า

พูดจายังร่องลอยอยู่เลยอะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยโอ้เสพยาบ้านหนักมาก

มีอาการทางจิตประสาทต้องกินยารักษาเป็นสิบปีแล้ว
เคยส่งไปรักษาหลายครั้งกลับมาก็คุ้มครั่งอารวาสเหมือนเดิมเพราะเสพยาเหมือนเดิม
สุดท้ายก็นำตัวไปไปสอบปากคำก็ยังพูดจาวกไปวนมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ส่งไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าบุพการีครับ